น้องการ์ตูนเด็กหญิงวัยหกขวบถูกลักพาตัวขณะไปเที่ยวดูวงดนตรีลูกทุ่งกับครอบครัว
ใกล้กับซอยแบมริ่งย่านบางนา
ตำรวจชุดสืบสวนสนบางนาหาบ่อแสจากกล้องวงจรปิด
เห็นคนร้ายกำลังพาเด็กเดินลงจากบันไดสถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง
เจ้าหน้าที่จึงระดมค้นหากระทั่งพบกระโหลกศีรษะเด็กหญิงวัยหกถึงแปดขวบ
ลักษณะเสียชีวิตไม่นาน
ใกล้กันพบกระจุกเส้นผม
นอกจากนั้นยังพบกางเกงและเสื้อ
ซึ่งพ่อแม่ยืนยันว่าเป็นของน้องการ์ตูน
ตำรวจเดินหน้าแกะมรอยจนรู้ตัวคนร้าย

คนงานคณะดนตรีที่แสดงในวันนั้นคือผู้ก่อเหตุ
ตำรวจติดตามรวบตัวได้ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย

ซึ่งเห็นชายไทยรูปร่าง
ตำหนิรูปพรรณอย่างนี้จูงมือน้องไปนะครับ
ก็ปรากฏว่า เราก็แกะรอยตรงนั้นนะครับ
ก็จนมีพลเมืองดีเนี่ย
ก็ช่วยเหลือเต็มที่ก็จำได้

ไปอยู่ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายแล้ว
เจ้าที่ตำรวจก็สามารถไปจับกลุ่มคนร้ายในคดีนี้ได้
ติ๊งต่างสารภาพก่อเหตุจริง

หลังเสร็จงานจากเป็นเด็กยกของในวงดนตรี
ได้เดินออกมาหาซื้อเบียร์ดื่ม
บังเอิญเห็นน้องการ์ตูนเดินอยู่เพียงลำพัง
จึงทำทีชักชวนไปซื้อขนม
ฉุดเข้าพงหญ้าบริเวณปากซอยลาซานและข่มขืน
แต่น้องการ์ตูนขัดขืนจึงบีบคอจนแน่นิ่งไป

เมื่อตำรวจสืบสวนขยายผลพบว่า
หลังจากติ๊งต่างพ้นโทษคดีพรากผู้เยาว์ที่ขอนแก่น
เมื่อปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบเอ็ด
ได้มาก่อเหตุลักษณะเดียวกันถึงสิบครั้ง

ซึ่งก่อเหตุในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
คือจังหวัดเลยและจังหวัดขอนแก่น
ส่วนอีกหกรายข่มขืนและปล่อยตัวกลับบ้านไป
เคยถูกกระทำแบบนี้ตอนเด็กๆมาอะไรเงี้ยที่เขาเล่าให้ฟัง นะครับ
เขาเป็นคนเหมือนไร้ตัวตนไม่มีบัตรประชาชน
ไม่มีเลขประชาชนอะไรต่างเนี่ย
ก็เลยชื่อแค่นายหนุ่ยหรือติ้งต่าง
เห็นเด็กแล้วก็เกิดเกิดอารมณ์
ก็แบบก็ชอบเด็กแล้วก็หญิงหรือชายก็ได้
อย่างนี้นะฮะแล้วก็เขาชอบไปตีสนิทไปไปพูดคุย
แล้วก็แบบเหมือนกับว่าพอพูดคุยแล้วเด็กก็เชื่อเขา

ประเด็นหนึ่งที่ที่ตกใจก็คือว่าถามว่าเนี่ย
ถ้าได้ดื่มแล้วถ้าได้ดื่มเบียร์อีกเนี่ย
แล้วเกิดอารมณ์เนี่ยจะทำอีกไหม
เขาก็บอกไม่รู้เพราะผมเชื่อว่าผม ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
คดีน้องการ์ตูนสารพิพากษาประหารชีวิต
จำเลยสารภาพมีเหตุบรรเทาโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
เช่นเดียวกันกับคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่อำเภอเมืองเลย
และกระทำชำราวเด็กชายวัยเจ็ดขวบที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ติ๊งต่างหมดอิสรภาพเข้าสู่เรือนจำรับโทษกับสิ่งที่ได้ก่อขึ้น
แต่เทียบไม่ได้กับสิ่งที่ครอบครัวของเหยื่อต้องสูญเสีย